ทีนี้จะพาไปดูเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่จังหวัดปราจีนบุรี
เป็นไอเดียของช่างเลี่ยมกรอบพระคนหนึ่ง

ไปดูซิว่าเขาจะประดิษฐ์ออกมาเป็นแบบไหน

มาคุณผู้ชมนี่คือร้านรับเลี่ยมกรอบพระแห่งหนึ่ง ครับ
อยู่ในพื้นที่ของวัดนางเลงนะคะตะบนกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
มาพบกับคุณมนตรีหรือช่างอู๊ด
ผู้เป็นเจ้าของร้านรับเลี่ยมกรอบพระนะคะ
ไอเดียสร้างสรรค์มากคือเขาเนี่ยนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างเป็นตุ๊กตามดขายสร้างรายได้นะ
อะให้ดูกันช่างอู๊ดเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านนำพระมาเลี่ยมใส่กรอบน้อยก็คืองานเนี่ยค่อนข้างจะหน่อ
เขาก็เลยใช้เวลาว่างในการนำวัสดุเหลือใช้อย่างพวกลูกหมากลานนะคะ
มาทำเป็นตุ๊กตามดตะหน่อยเห็นไหม
ทำเล่นไปแบบนี้โพสต์ขายผ่านโซเชียลที่เขามีอยู่
ปรากฏว่าพอเขาโพสต์ขายเอ้ามีคนสนใจอะ มันเก๋ดีเนาะมีคนสนใจสั่งซื้อ มันสวยไง
ทำให้เป็นแบบว่าออเดอร์ขายด้วยเขาก็เลยเห็นช่องทางใน
การทำเงินจากตรงนี้แหละก็นำ

เดียผสมผสานกับฝีมือทางการช่างที่ตัวเขามี
ต่อยอดจากตุ๊กตาแบบมดธรรมดาธรรมดา

โคมไฟมดตะหน่อยไหมหรือว่าเอาไฟ
งี้ไฟแชคส่วนใหญ่ไม่เหลือใช้หรอก ใช่ เอาจริงมันหายก่อนทุกที หายก่อน เข้าใจเข้าใจมันหายก่อนตลอดแต่ทีเนี้ย
บางทีมันหมดหรือว่ามันหายหรือมันหล่นอย่างนี้คุณนึกออกไหม
ก็เป็นแบบขยะเขาก็เอาไอ้เจ้าไฟแช็คเก่าเนี้ยมาทำเป็นโคมไฟได้สร้างราย
ระยับเลยนะสีสันสวยงาม ขายค่ะคุณเนี่ยเขาขายตุ๊กตามด ส่วนตัวมดนี่เขาก็ขายด้วยนะ

เอามาประดับตกแต่งบ้านเพราะมันแสดงถึงความอดทน